ผมกับนายกทักษิณเนี่ย รู้จักกันมาขาดปีเดียวครบสามสิบปี
และในท่ามกลางการต่อสู้ นะครับไม่ว่าบริบทใด
ผมก็จะใช้ความอดทน และก็จะใช้คำว่ากลืนเลือดอยู่ตลอดเวลา
เพราะการต่อสู้นั้นมันมีคนตายคนเจ็บ คนสูญสิ้นอิสรภาพ
มีความร้าวรานมากมาย เพราะฉะนั้นหลายเรื่อง
จะพอใจไม่พอใจก็จะหลีกเลี่ยงที่จะพูดกัน
จนกระทั่งมันถึงจุดที่จะต้องแยกทางกัน
เพราะฉะนั้นแต่ละอย่างมันก็พรั่งพลูกันออกมา
จากการเริ่มต้นที่นายกทักษิณ ท่านดูแคลนผมก่อน
หลายอย่างคุณจตุพรก็พูดหลายเรื่องคนก็ไม่รู้นะฮะอย่าง
ปฏิวัติครั้งล่าสุดก็มีน้องคนสุดท้องในสามปอ
ไปอยู่ในช่วงเวลาปฏิวัติคุณทักษิณชินวัตร

ผมเป็นประธานนปช เป็นผู้นำในการต่อสู้
ที่อักษะ ผมเนี่ยนะครับก็ จะอยู่ในบริบทตกลง
ในเรื่องความรับผิดชอบหน้าที่ในการชุมนุม
ผมก็รับผิดชอบเรื่องเวทีพร้อมกับบรรดาแกนนำ
ผมฐานะหัวแถวก็รับภารกิจนี้
ต้องใช้ระบบขนคนหมุนเวียน
จากต่างจังหวัดซึ่งมีพี่น้องคนเสื้อแดงมีอยู่แล้วเนี่ย

คนที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลก็จะมาสมทบแล้วก็กลับบ้าน
แต่ว่าก็ต้องมีคนที่อยู่ประจำหลักกัน
ก็ตกลงกันว่า ในเรื่องการขนคนเนี่ย นะครับมันมีจุดเช็คมันมีจุด ต่าง
ก็ให้ในส่วนของนายกทักษิณ เป็นคนรับผิดชอบเวทีผมรับผิดชอบ
ก่อนการเจรจาเนี่ยนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาเนี่ย
เช้ามาเนี่ยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย คนจาก สามหมื่น เหลือไม่ถึง ห้าร้อย เหลือหลักร้อย
ผมก็รู้ว่ามีปัญหาแล้ว ก็รู้ว่า มีน้องในคณะสามปอ ไปอยู่กับนายกทักษิณ
จึงเป็นที่มาของการตัดกำลังคน
เพราะว่าถ้าคนยังอยู่ที่อัสสะ

การยึดอำนาจจับไม่เกิดขึ้นอย่างง่ายดาย
แต่ว่าเพราะมีการสมคบคิดกัน
วันที่ สิบเก้า พฤษภาปี ห้าสาม ถูกปิดล้อมสลายการชุมนุม
คนยังเหลือ ห้าพัน นะในแต่ละจุดนะ

มีคนทำได้คนเดียวคือนายกทักษิณ

ผมมีโอกาสนะครับพูดกันสามคนสุดท้ายก่อน
การยึดอำนาจ มีพลเอกประยุทธ์ มีสุเทพเทือกสุบรรณและผม

แล้วก็ชี้ไปที่กรกต ว่านี่ก็ไม่เลือกตั้ง
ชี้ไปที่คุณชัยเกษมนี่ก็ไม่ลาออก
ดังนั้นผมจึงขอยึดอำนาจตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
สุเทพเทือกสุบรรณที่นั่งเยื้องกับผมก็ทำท่าอย่างนี้ว่าไม่ทันแล้ว
หลังจากนั้นก็ ก็เริ่มทยอยตัวนำตัวออกไป

ถ้าเรื่องเหล่านี้คุณจตุพรไม่ได้ทะเลาะกับคุณทักษิณ

เรื่องเหล่านี้ทุกคนประชาชนทั่วไปก็จะไม่รู้

เพราะว่านั่นคือการยึดอำนาจ
แล้วก็ ไปกระทำการโดยที่ เราอยู่ในสนามรบ

รับผิดชอบชีวิตผู้คน

กับผู้บัญชาการฐานบกในขณะนั้น

เราทำได้เพียงแค่ต้องการยื้อเวลา

ถ้ามันเป็นความจริงเจ็บปวดมาก ถ้าเป็นความจริงตาม

ผมไม่มีเหตุผลอะไรที่จะใส่ร้าย
แต่คุณจตุพรพูดเรื่องนี้มาหลายครั้งเหมือนกันแต่ก็

ก็ถ้าไม่เป็นความจริงก็เรียงหน้า

เราถูกทรยศหักหลังซึ่งหน้ากันแบบนั้น

แต่เรารู้ว่าถ้าเราพูดในขณะนั้น

พอวันนี้พูดได้ทั้งวงกลมนะฮะ
เราโกรธคุณทักษิณหรือว่าโกรธพลเอกประยุทธ์

มันก็ควรโกรธเสมอภาคกันอย่างสองคน

มันสมคบมันสยบยอม
โดยที่ไม่ได้บอกความจริงกับประชาชน